นี้มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในท่ากาศยานดอนเมืองกันหน่อยคุณผู้ชม
เป็นคลิปว่อนโซเชียลเลยตอนนี้นะฮะ

นักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้ามาเที่ยวที่เมืองไทย
กับเจ้าหน้าที่ของในสนามบิน
คือนักท่องเที่ยวเดินทางมาแล้วแสดงเอกสารไม่ครบในการผ่านเข้าเมือง

สุดท้ายมันเกิดเหตุการณ์เป็นการกระทบกระทั่งกันขึ้นมา
เขาถูกทำร้ายถูกส่งกลับประเทศจีนไป
เรื่องราวมันก็ใหญ่โตเพราะว่าเป็นภาพลักษณ์ด้วยนะ
ร้อนไปถึงทางด้านของผู้อำนวยการท่ากาศยานดอนเมือง
ก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวขอโทษยอมรับผิด
ส่งหนังสือขอโทษไปถึงสถานทูตของจีนเลย

แล้วก็มีการพักงานคนที่เกี่ยวข้องสามสิบวันด้วย
ใช่คลิปนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนอีกคนนึง

ขณะที่มันเกิดเหตุการณ์ในอาคารผู้โดยสารนะครับ
คือเป็นเหตุการณ์ที่กำลังมีการแชร์ในโลกออนไลน์
กับคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในท่ากาศยานดอนเมือง
ก็ในคลิปเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยฮะหมวกแดงๆเนี่ยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสนามบิน
กำลังพูดคุยกันกับนักท่องเที่ยวชาวจีนคนหนึ่งอยู่
แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่กำลังโต้เถียงกันอยู่นี่แหละ
มีการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเหวี่ยงแขนเข้าไปใส่นักท่องเที่ยว
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากทีเดียวครับ
สุดท้ายเนี่ยเจ้าที่อีกคนเข้ามาห้ามปรามเอาไว้
เหตุการณ์นี้มีนักท่องเที่ยวจีนอีกคนนึงที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้
ถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วก็มีการไปโพสต์ไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับ
ล่าสุดผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองพร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอก
เชิงรนรมพดีเป็นรองผู้บังคับการกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสอง
และโฆษกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสอง
แถลงข่าวชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของคลิปที่มันเกิดขึ้น
ภูมิในการท่ากาศยานดอนเมืองยอมรับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
สักประมาณสี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที
จากจากาต้าของอินโดนีเซียมายังดอนเมือง
แต่ว่าพอมาถึงขั้นตอนของการตรวจคนเข้าเมืองเอกสารไม่ครบ
ไม่มีการแสดงเอกสารยืนยันว่าคุณมาพักที่ไหนโรงแรมใดของประเทศไทย
เพราะทุกครั้งพอเราไปต่างประเทศเขาจะขอให้เขียนใช่ไหมครับว่า
คุณพักที่ไหนโรงแรมอะไรที่อยู่ตรงไหนให้มันเป็นชัดเจน
ก็ไม่ได้แสดงไปก็เลยส่งตัวเข้าไปอยู่ในห้องพื้นที่ควบคุม
เพื่อรอส่งกลับประเทศ
แต่ว่าระหว่างนั้นนักท่องเที่ยวคนนี้กลับฝ่าฝืนออกไปนอกพื้นที่บริเวณสนามบิน
คือไปปนกับพื้นที่ของนักท่องเที่ยวทั่วไป
เจ้าหน้าที่ตระเวนระงับเหตุไปถึงไปเจอเข้า
ก็กลับถูกผู้โดยสารขัดขวางก่อเหตุความวุ่นวาย
แล้วก็พยายามหลบหนีไปยังบัสเกตนะ
อาคารผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ
เจ้าที่ตะเวนระงับเหตุก็เข้าไประงับเหตุการณ์
แต่ก็ใช้กำลังเกินกว่าเหตุตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนะครับ
เมืองต้นมีรายงานว่าทางด้านของต้นสังกัดคือบริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ก็ให้ทางด้านของภูมิในการท่ากาศยานดอนเมือง
ภูมิในการรักษาความปลอดภัย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ก่อเหตุพักงานไปก่อนสามสิบวัน
ระหว่างนี้ก็จะมีการสอบสวนถ้าเกิดพบว่ากระทำผิดจริง
ถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรงโทษสูงสุดก็คือไล่ออกครับ
ในฐานะที่เราต้องรับผิดชอบในการดูแลผู้โดยสารโดยเฉพาะผู้โดยสารต่างประเทศ
ในฐานะที่เราเป็นด่านแรกที่จะสร้างความประทับใจให้เขานะครับ
เราไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบข้อบกพร่องในกรณีนี้ได้นะครับ
ก็ในกรณีนี้พบก็ทางสนามบินดอนเมืองก็ขอกราบแสดงความเสียใจและขออภัยอย่างสุดซึ้งนะครับ
ต่อ ท่านผู้โดยสารคนจีนที่ได้รับความเสียหายจากกรณีนี้นะครับ
ในเบื้องต้น ทางผมเนี่ยได้สั่งการให้ พักงานเจ้าหน้าที่ดังกล่าวนะครับ
แล้วก็เนื่องจากกรณีนี้เป็นกรณีปฏิบัติผิดวินัยร้ายแรงนะครับ

ก็หลังจากนี้จะมีการดำเนินการตามระเบียบต่อไปนะครับ
บริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือททก็ส่งหนังสือผ่านสถานทูตจีน
เพื่อขอโทษผู้เสียหายนักท่องเที่ยวจีนคนดังกล่าวด้วย
เพื่อเป็นการป้องกันนะฮะ
ททต้องทำงานร่วมกันกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองด้วย
กับผู้แทนสายการบินผู้ประกอบการท่องเที่ยวไปจนถึงสถานทูตจีนเองแล้วก็เรื่องข้างตอน
ทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นเพราะเอกสารเนี่ยต้องแจ้งไว้ว่าพอจะเข้ามาต้องมีอะไรบ้างเอกสารต้องครบถ้าไม่ครบก็ห้ามเข้าต้องชี้แจงกันทุกขั้นตอน
แต่ก็ต้องยอมรับว่าคลิปนี้คนวิจารณ์กันเยอะมาก